ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งถูกยิงเสียชีวิตที่กระท่อมที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
ลักษณะการถูกยิงในกระสุนเข้าหน้าอกนะฮะคือเรียกว่าทะลุเลย
นะทะลุหน้าอกออกไปเลยนะครับทุกผู้ชมครับนี่ฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น ช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับในท้องที่ของสพเฉลิมพระเกียรตินะฮะ
ตำรวจมาตรวจสอบนี่นะครับหลังจากได้รับแจ้งเหตุ กระท่อมตรงนี้เป็นกระท่อมไม่มีเลขที่
อยู่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลเชียนเขาอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ นี่ฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำวันนี้นะฮะช่วงค่ำวันนี้เลยฮะช่วงเย็นค่ำที่ตำรวจมาตรวจสอบเนี่ย
นี่นะครับคือผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายโกวิท โดดำอายุสามสิบหกปี นะ
คือนายโกวิทเนี่ยเขาเป็นคนชาวตำบลบางตะพงอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
แต่เขามาทำงานอยู่แถวนี้นะฮะแถวที่เกิดเหตุที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
สภาพศพคือถูกยิงด้วยปืนยังไม่ทราบชนิดนะครับ
เข้าหน้าอกและลำตัวนะฮะมีจักรยานยนต์สีแดงจอดอยู่คันหนึ่งด้วยตรงกระท่อม
จากการตรวจสอบในเบื้องต้นนายโกวิทมาทำงานก่อสร้างมาสร้างบ้านให้กับคนในพื้นที่แถวนี้นี่แหละ
แล้วก็อาศัยพักอยู่ที่กระท่อมหลังนี้เพียงคนเดียว
ก่อนจะเกิดเหตุนายโกวิทอยู่ที่กระท่อม มีคนเห็นผู้ชายผู้หญิงนะฮะสองคนนะครับ
คือคู่นี้เขาขับรถจักรยานยนต์ไม่ทราบยี่ห้อและทะเบียนมาหาผู้ตายที่กระท่อม
ชาวบ้านบอกว่าจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นแล้วชายหญิงสองคนนี้ก็ขี่จักรยานยนต์ออกไปอย่างรวดเร็ว
จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุมีร่องรอยการต่อสู้กันด้วยนะครับ
คาดว่าจะมีการต่อสู้กันก่อนก่อนจะมีการยิงกันคนร้ายผู้ชายผู้หญิงที่มาเนี่ย
คงมีความขัดแย้งอะไรกับนายโกวิท มาถึงคงเคลียร์กันไม่ได้ แล้วอาจจะมีการชกต่อยทำร้ายกัน
แล้วก็ใช้ปืนเนี่ยยิงกันนายโกวิทถูกยิงเข้าไปเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด พบว่ามีผู้ชายผู้หญิงมาหานายโกวิท
หลังจากนั้นขี่รถออกไปนะฮะลักษณะท่าทางแบบลุกลี้ลุกลนนะ
เป็นกล้องวงจรปิดในระแวกที่เกิดเหตุสาเหตุคาดว่าน่าจะเป็นเรื่องธุรกิจผิดกฎหมายหรือเปล่า
เพราะว่าตรงกระท่อมตรงนี้เนี่ย พบว่านายโกวิทเขาใช้เป็นแหล่งมั่วสุมด้วยนะฮะ
แล้วยังพบว่านายโกวิทผู้ตายเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
คือกระท่อมตรงนี้เป็นที่รู้กันว่าเขาพักเขาพักอยู่ที่นี่
แต่ความจริงแล้วพอกลางคืนถึงเวลานอนเขาไม่ได้นอนในกระท่อมนะ
เขาไปผูกเปรย์แล้วไปนอนใต้ต้นไม้อยู่แถวรอบกระท่อม
เปลี่ยนจุดไปเรื่อยเหมือนกับรู้ว่าจะถูกปองร้าย
คาดว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะลอบมาหานายโกวิทช่วงกลางคืนอยู่หลายครั้งก็ได้นะฮะ
แต่ว่าไม่เคยเจอค่ะวันนี้ก็มาช่วงนี้ฮะช่วงกลางวันกลางวันเนี่ย
ช่วงเย็นเนี่ยนะฮะมาถึงก็มีปัญหากันก็ทำร้ายกันแล้วก็ยิงเขาตายเลย